ของพระอาทิตย์ทรงกรดก็ไปกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลเลยนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้เป็นพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหลายท่านสำหรับคณะรัฐมนตรีเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
เริ่มทำงานกันอย่างเป็นทางการคนแรกที่ไปทำเนียบรัฐบาลไปเช้ามากเลย
ค่ะ เจ็ดโมงเช้านะคะนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะทำงานค่ะ
เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
แน่นอนว่าต้องเจอกับสื่อมวลชนนะคะ สื่อมวลชนถามสั้นๆว่าได้อธิษฐานว่าอะไรบ้าง
ท่านก็ตอบแบบนี้นะอธิษฐานขอให้บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัย
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่เข้าธรรมเนียบไล่กันมาแล้วมาในช่วงที่มีปรากฏการณ์ด้วย
คุณจุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ท่านนี้เดินทางมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล เก้านาฬิกาสิบสองนาทีนะคะ
และช่วงที่นายจุรินสักการะสารพระภูมิเจ้าที่สารตาสารยาย
เขาบอกว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คือพระอาทิตย์ทรงกรดแบบเต็มดวงด้วยนะ
มีถ่ายรูปลงมาด้วยนะโอ้โหหลายคนที่เข้าไปแสดงความเห็นว่าเอออาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่ค่ะนี่แหละช่วงนี้แหละสร้างความมือฮาให้กับคณะทำงานคณะทำงานของคุณจุรินทร์
ซึ่งคณะทำงานเองก็มองว่าน่าจะเป็นเลิกดีนะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณจุรินได้พบกับนักข่าว
นักข่าวก็จะต้องถามถึงเรื่องของการที่ข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ยื่นให้ทางฝากฝั่งของรัฐบาลก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าร่วม
สองข้อเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกร
และการขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลได้
ถามคุณจุรินว่าได้ข้อเสนอตอบรับกลับมาเป็นอย่างไรบ้าง
เห็นในร่างนโยบายรัฐบาลหรือเปล่า
ที่เขาจะมีการแถลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
มีมติเห็นชอบร่างนโยบายรัฐบาลที่จะนำเสนอต่อรัฐสภา
ซึ่งประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูลซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไข
พักประชาธิปัตย์เสนอไว้ว่าถ้าให้ได้เข้าร่วมรัฐบาล
ประเด็นนี้ถูกบรรจุไว้ในนโยบายด้วยนะคะ
ทำให้เห็นความชัดเจนว่าตอนนี้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องนี้
เปรียบเหมือนการสะดอกกุญแจจากประตูที่ปิดตาย
ทำให้ประตูประชาธิปไตยได้เปิดออก
คุณจุรินทร์เปรียบเทียบแบบนี้ฟังเสียงคุณจุรินทร์หน่อยค่ะ เหมือนกับเกือบจะเรียกว่าสะเดาะกุญแจ ปิดประตูตายสำหรับการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะนั้นถ้าเราไปเริ่มต้นในการแก้ที่หมวดนี้การแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไปเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นในอนาคตก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นเข้าเงื่อนไขปกติที่รัฐธรรมนูญหลายฉบับในอดีตได้กำหนดไว้นั่นก็คือใช้แค่เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็สามารถแก้
ส่วนเรื่องของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
เรื่องนี้ไปฟังความเห็นจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
บอกค่ะว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แล้วก็เรื่องในการจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ตอนนี้ก็อยู่เป็นนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ข้อเหมือนกัน
ส่วนถ้อยคำชัดๆหรือว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไร
ต้องรอให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงต่อรัฐสภา
ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ดูแล้วก็พอใจ
โดยหลังจากผ่านมติคณะรัฐมนตรีคงต้องมีการปรับถ้อยคำเล็กน้อย

จากนั้นก็จะสามารถส่งให้สภาได้เลยนะคะ

ไปดูที่หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เช่นเดียวกันเช้านี้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงค่ะ
รวมถึงพระไพรีพินาศปางประธานพรที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้
ในห้องทำงานก่อนหน้านี้ด้วย

ภารกิจแรกที่จะต้องทำก็คือสานต่องานเดิม
ส่วนการผลักดันค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทบกับหลายภาคส่วนอาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อได้นะคะ

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนคูลเนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมที่บอกว่า
ขอพิจารณาก่อนเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเนี่ย
เพราะว่ามันดูเหมือนไม่มากนะจากเดิมสามร้อยกว่าบาท
แต่มันสามารถส่งผลกระทบโดยรวมของเศรษฐกิจได้
นโยบายอาจจะไม่ใช่เร็วนี้
และก็ไม่ทันในร่างที่จะบรรจุในร่างแถลงนโยบายรัฐบาล ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยการขึ้นค่าแรงจะขึ้นในช่วงปีใหม่นะคะ
หม่อมเต่าบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนเรื่องนี้นะคะค่ะ
ติดตามกันยาวๆไปนะคะสำหรับเรื่องนี้ส่วน